แต่มาที่สาวก้อยรัชวินดีกว่าค่ะ

แต่ว่าเธอนั้นยังไม่จบติดใจการวิ่งจริงค่ะ
ล่าสุดนั้นขอเตรียมฟิตร่างกายละกันค่ะ
นู่นเลยคุณกำลังจะเดินทางไปเกียวโตค่ะ
เพื่อที่จะแข่งวิ่งมาราทอนเกียวโต สองพัน
ที่ประเทศญี่ปุ่นกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวมาร่วมเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่
ก็ได้เผยถึงความตั้งใจนะคะที่จะพิชิตเส้นชัย
ในการลงแข่งขันวิ่งมาราทอนที่เกียวโตเพื่อตัวเองค่ะ
และแม้ว่าก่อนหน้านี้นะต้องเจอปัญหาเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บบ้าง
แต่สาวก้อยก็ไม่มีหวั่นค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็เข้ารับการรักษาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
จริงแล้วตอนวิ่งเนี่ยไม่ได้เจ็บอะไรมาก
แต่ว่าพอกลับมาพบว่าตัวเองพอกลับมาวิ่ง
เพราะว่าตัวเองมีปัญหาที่เข่ากับสะโพก
แล้วระหว่างวิ่งตอนนั้นคือเราไม่ได้รักษา
เหมือนกับเราลืมความเจ็บไปเลยค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าต้องทำกายภาพ
เพื่อที่เราจะได้เหมือนกับกลับมาวิ่งได้เหมือนเดิม
พี่ตูนจริงขาไม่เป็นอะไรมาก
แต่ว่าก็อย่างที่หลายคนทราบกัน
จะเจ็บช่วงไหล่ช่วงสะบักอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำการรักษาอยู่ค่ะ
เท่าที่ไปวิ่งกันมาก็ไม่มี

ช่วงที่วิ่งเก้าคนละเก้าอยู่เนี่ย
ก็มีคนมาชวนไปบอกว่าเนี่ยมันมีงานวิ่งที่เกียวโตนะ

แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราจะลองลงมาลาทอนครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
ก็อยากจะลองในสนามที่ที่มันเป็น

การจัดงานของเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นระดับสากลเลย
คือคนทั่วโลกจะมาลงวิ่งที่นี่เยอะมากก็เลย
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฟิตซ้อมร่างกายนะจ๊ะ
ซึ่งก็มีหวานใจนี่แหละเป็นผู้ช่วย
ในการซ้อมแล้วก็ฟิตร่างกายในขณะนี้นะ
แอบติดตามในอินสตาแกรมอยู่หวานไม่ใช่เบานะจ๊ะ
ช่วงนี้ก็แฮปปี้กันไปนะคะคุณแต่ว่ามีประเด็นดราม่าเหมือนกันนะ
เป็นคนไทยคนแรกที่วิ่งจากใต้สุดไปยังเหนือสุด
แต่กลับมีบางคนค่ะก็ออกมาแย้งนะว่า
ร็อกเกอร์ดังเนี่ยไม่ใช่คนไทยคนแรกนะที่สร้างสถิติดังกล่าวค่ะ
งานนี้สาวก้อยออกตัวนะคะว่าระหว่างที่ทั้งคู่ทำภารกิจเก้าคนละเก้านั้น
ไม่ค่อยได้เสพสื่อภายนอกสักเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ทราบเรื่องนี้แต่ก็ไม่กังวลนะคะ
ใครจะคิดต่างค่ะเพราะว่าทั้งคู่นั้นรู้ว่า
จุดประสงค์ของการวิ่งครั้งนี้ทำเพื่อส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัวค่ะ
ทั้งตัวก้อย คือเอาพูดตรงเลยค่ะ
ระหว่างที่เราวิ่งกันเนี่ย ก้อยไม่ค่อยได้เสพโซเชียลเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ดูข่าวเท่าไหร่นี่สารภาพตรง
ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้รู้เรื่องว่าข้างนอกเขาพูดถึงยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้
คือสิ่งเราทำเราก็โฟกัสกับการวิ่งอย่างเดียว
เรามองสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องทำดีกว่า
ตัวตัวพี่ตูนเองก็ไม่แน่ใจว่าเขารับทราบเรื่องราวพวกนี้หรือเปล่า
แต่ก้อยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
สิ่งที่เราทำเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
ผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกคนกับคนไทยทุกคน
คุณก้อยเองค่ะบอกว่าเธอนั้นไม่ได้เสพสื่อเลยนะว่าใครจะพูดอะไรเขียนดราม่าอะไรเช่นเดียวกับคุณตูนเหมือนกัน
ที่ก่อนหน้านี้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ที่แม้จะอ่านข่าวดราม่าต่างๆ
ไม่ขอเสพเลยนะคะก็ขอแต่รับเรื่องราวดีๆระหว่างทางก็เก็บเรื่องราวดีๆจากพ่อแม่พี่น้องคนไทยละกันนะคะ
แต่ยังไงตอนนี้เราขอส่งใจให้คุณก้อยรัชวินนะไปแข่งขันมาราธอนที่ญี่ปุ่นนะคะ สองพันสิบแปด เนี่ยให้ได้เข้าเส้นชัยแล้วก็ไม่เกิดอาการบาดเจ็บเท่านั้นก็พอคุณ
ใช่คือตอนนี้ต้องส่งกำลังใจให้กับเธอแบบเยอะเลยนะคะเพราะว่าเธอจะเป็นตัวแทนของคนไทยไปวิ่งที่เกียวโต สองพันสิบแปด นะคะคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครจะวิ่งเป็นคนแรกไม่สำคัญจากดรา ม่าที่เกิดขึ้นแต่การวิ่งของคุณเนี่ยมันได้อะไรมันให้อะไรกับสังคมตรงนี้เนี่ยสำคัญแล้วก็มีคุณค่ามากยิ่งกว่านะคะเพราะฉะนั้น เรื่องราวดราม่าเหล่านี้ดิฉันว่าดีแล้วล่ะที่เขาไม่ ไปเสพข่าวไม่ไปดูข่าวเพราะมันเป็นการบั่นทอนกำลังใจของตัวอืม ค่ะ เออ